เมื่อวานนี้ต้องบอกว่าเป็นความสำเร็จของสโมสรเชียงรายยูเนเต็ด
เข้าชิงรายการนี้มาสามครั้งนะครับ

กุญสือของทางเชียงรายยูไนเต็ดเนี่ย
ก็เพิ่งจะเข้ามาคุมทีมนะครับแล้วก็
ต้องบอกว่าพาทีมคว้าแชมป์ได้สำเร็จนะครับ
ก็มีควันหลงหลังจากที่พาทีมคว้าแชมป์ได้ด้วยนะครับสำหรับเชียงราย
ให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าขณะนี้ลูกทีมของเขาเนี่ยพร้อมแล้วนะครับ
ในวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นี้นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ย
ตนจะให้ลูกทีมกลับไปพักแล้วก็ฟื้นฟูสภาพร่างกายให้เต็มที่เสียก่อน
จากนั้นจะกลับมาซ้อมกันอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อเป้าหมายในซีซั่นนี้คือการคว้าแชมป์ให้ได้มากที่สุดนะครับ
แล้วก็มีความมุ่งมั่นในการเล่นฟุตบอลซึ่งแน่นอนว่าฤดูกาลที่กำลังจะถึงนี้ สองพันยี่สิบ นะคะ
นักเตะชุดแชมป์ซีเกม สองพันสิบเจ็ด คนนี้จะเป็นผู้เล่นกำลังสำคัญของทีมอย่างแน่นอนนะคะ
จากนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวียังได้ถามถึงโอกาสการติดทีมชาติชุดใหญ่ของชัยวัฒน์เป็นครั้งแรกด้วย
ซึ่งมาซามิก็ให้สัมภาษณ์แบบติดตลกนะคะเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะลองโทรไปถามอากิระนิชิโนะกุนซือทีมชาติไทยดูว่ามีโอกาสไหม ครับ
ก็เป็นคนญี่ปุ่นเหมือนกันก็อาจจะเล่นมุกอะไรแบบนี้คุยภาษาเดียวกันนะ
ว่าเพื่อนร่วมทีมจริงๆแล้วทั้งศิวกรเตียตระกูลหรือว่าพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลเนี่ยก็เล่นซีเกมมาด้วยกัน นะครับเพื่อนๆก็ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่กันแล้วนะครับ ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยจากการจัดอันดับเดือนมกราคมปรากฏว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้หล่นจากสโมสรอันดับหนึ่งของอาเซียนเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็ทำให้โดนแสงขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนแทนนะครับ
ด้วยคะแนนสะสม สี่สิบจุดห้า คะแนนแซงหน้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ที่มีคะแนน สี่สิบจุดหกเจ็ด คะแนนนะครับ
ทั้งนี้บุรีรำมีโอกาสจะเสียสถิตินี้อีกนานเลยนะครับ
เพราะว่าบุรีรัมย์เนี่ยหมดโอกาสทำคะแนนสะสมเพิ่มเพราะตกรอบฟุตบอลถ้วยเอเชียแล้วนะครับ
มีโอกาสที่จะทำคะแนนเพิ่มได้อีกนะครับ